ของอาหารการกินเลยดีกว่าจะพาไปกินข้าวต้มลูกโยนสูตรโบราณแท้ๆที่จังหวัดราชบุรี
ถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมกันในช่วงตลอดกิน
พาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมอาหารมอนค่ะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลนครชุมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนี่เลยนะ
พวกเรามาดูเขาทำอาหารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าน่าสนใจมากคือข้าวต้มลูกโยนค่ะ
มาถึงแล้วเราก็เห็นเลยนะคะว่าเขากำลังเตรียมแช่ข้าวเหนียว
แล้วก็มีการปลอกกล้วยใช่ไหมแล้วก็ขูดมะพร้าวปลอกอ้อยต่างผักผลไม้ต่างที่ต้องใช้
เป็นการเตรียมทำเมนูโบราณของชาวมอนนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าจะทำในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษานั่นเองค่ะ
ไปคุยกับนายคมสรรจับจุประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ท่องเที่ยว วิถีมอนนคร ชุมค่ะ ขนมอีกอย่างหนึ่งที่ เกี่ยวข้องกับพวก
ท่านบอกว่าชาวบ้านแถวนี้เป็นคนไทยเชื้อสายมอน
มักจะมารวมตัวกันทำข้าวต้มลูกโยน
เพื่อนำไป ร่วมใน พิธีกรรมประ จำปี ชาวในที่นี้คือการขยำ
อย่าง เจี๊ยะ ม่งร่งม่ นเดิง ข้าวล่มนี่คือ ข้าวต้มส่วนมากเราจะเจอ
เออจัดขึ้นทุกปีเลยค่ะ
เป็นประเพณีของชาวไทยเชื้อสายมอนนั่นเองนะ
คุณคมสรรยังได้เล่าถึงประวัติการเกิดพิธีกรรม
หรือการทำเมนูนี้นะคะคือข้าวต้มลูกโยน
บอกว่าข้าวต้มลูกโยนเนี่ยจะเกิดในช่วงงานบุญสมัยโบราณ
หญิงสาวสมัยนั้นเนี่ยคือจะทำบุญแบบใกล้ชิดกับพระไม่ได้
ต้องอยู่ด้านหลังผู้ชายเพื่อป้องกันเวลาตักบาทแล้ว
มือเราหรือตัวเราจะไปโดนพระไงก็เลยต้องอยู่ด้านหลังนะคะ
ผู้หญิงสมัยนั้นก็เลยทำยังไงอะอยู่ไกลพระ
ก็เลยต้องโยนข้าวต้มใส่บาทพระ

ใช่ค่ะก็เลยกลายเป็นข้าวต้มลูกโยนมาตั้งแต่บัตรนั้นเป็นต้นมานั่นเองนะ
ส่วนวิธีการทำก็ง่ายแสนง่ายนะเอาข้าวเหนียวมาแช่น้ำให้มันนิ่ม
จากนั้นนำกล้วยและมะพร้าวขูดมาผสมกับข้าวเหนียว
ขยำขยำกันแบบนี้ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายและเกลือ
ให้มันกลมกล่อมเข้ากันจากนั้นแล้วเราก็นำไปห่อค่ะ
ห่อใส่ใบตองนี่แหละนะคะ
เมื่อได้เรียบร้อยเราก็จะนำทั้งหมดนี้ไปต้มค่ะ

ต้มห้าชั่วโมงค่ะสุกออกมาแล้วคุณก็ทานได้เลย
จัดเป็นชุดเป็นช่อเป็นมัดแบบนี้นะคะ

ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวจังหวัดราชบุรี

เรียนรู้วัฒนธรรมอาหารมอนก็ดีเหมือนกัน
เราจะได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตความเป็นมา
แล้วจัดจานแบบสวยงามเนอะ
ผมว่าน่าจะหอมหวานมัน ครบรส ค่ะ
เหมือนข้าวต้มแต่ว่าทานง่ายคำเล็กพอดีพอดีด้วย